ก็มันแผ่ออกมาแค่ครึ่งเดียว

มิว

ไอ้ตรงโค้งเว้าที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหม

อันนี้อะ มาครึ่งเดียว แม่เบีย
แต่น้องตัวนี้งูตัวนี้เป็นงูเลี้ยงนะ
เขาเลี้ยงเอาไว้ก็ต้องเข้าใจเขานะบางคนเขาชอบเลี้ยงงู

เลี้ยงมาได้ก็อายุเขาบอกมาว่า๑ปี

คลิปนี้ก็ไปคอมเมนต์กันเยอะ

เมลเหนื่อยเมลขอแผ่แม่แบ้ข้างเดียว
จ้ะ แมวเหนื่อยแล้วเอาข้างเดียวไปก่อนนะพ่อ
เอางี้ไปดูต่อในติ๊กต๊อกของเขาช่องทางออนไลน์ของเขา
ไปลุ้นกันซิว่าเจ้าคาราเมล
มันจะแผ่แม่เบี้ยออกมาได้เต็มคาราเบลหรือเปล่า

แต่ถ้ามุมของงูที่ดูแล้วน่ารักก็เพิ่งเคยเห็นมุมนี้แหละ

จริงปกติเราเห็นมันจะดูน่ากลัวนะ

แต่คลิปนี้มันทำให้ดูแล้วเนี่ยน่ารักเฉยเลย
การ์ตูนเหมือนแบบพยายามเบ่งเบี้ยอยู่อะ